คุณผู้ชมช่วงนี้หลายพื้นที่บางพื้นที่ก็ฝนตกแต่หลายพื้นที่อากาศร้อน
เมื่อวานอากาศร้อนนะร้อนบางทีแบบมืนหัวแสบตัวไปหมดเลย
ผู้ชายคนหนึ่งขับรถไปจู่รถเสียหลักไม่รู้ว่าคนขับเป็นอะไร
สันนิษฐานเบื้องต้นว่าน่าจะอากาศร้อนแล้วก็วูบครับ
รถเนี่ยพุ่งไปชนกำแพงบ้านของชาวบ้านเขาทะลุไปสองชั้น
คนขับคอหักเสียชีวิตคารถเลยนะ
ใครมีโรคประจำตัวระวังให้ดีดูแลสุขภาพให้ดี

คนในบ้านวิ่งหนีกันแทบจะไม่ทัน
นั่งกินข้าวกันอยู่ตกอกตกใจรถพุ่งเข้ามานะฮะบ้านเนี่ยเลขที่หกสิบเอ็ดทับสามตำบลโพเก้าต้นอำเภอเมืองจังหวัดลพบุรีครับนะเป็นบ้านของคุณเพทายพังพิษ
เพิ่งจะสร้างเสร็จ ไม่นานเห็นไหมทุกอย่างยังใหม่อยู่เลยครับ นะฮะรถ ครับ
เก่งคันนี้พุ่งเข้าไปทะลุเลยครับข้าวของกระจัดกระจายพัง
เสียหายซุ้มไก่เอ่ยอะไรเอ่ยล้มระเนมระนาดครับไก่ชนหนีกระเจิง
ไปนะคนก็ตกใจไก่ก็ตกใจครับนี่เป็นรถเก๋งจอจานหอหีบ
หนึ่งหกเนี่ยพุ่งเข้าไปครับนะฮะรถคันนี้เนี่ยเป็นของนายจุริน
สนทิอายุหกสิบสี่ปีนะฮะไปจอดนิ่งอยู่กับรั้วอีกชั้นหนึ่งกู้ภัย
ไปตรวจสอบคนขับเสียชีวิตคอหักพับเลยเอียงลงมาอยู่
บอกข้างแบบนี้ขออนุญาตเซ็นเซอร์ภาพนะครับนี่ฮะ
ฮะก็ต้องมีการเอาศพออกมาแล้วก็ส่งศพไปชนะสูตรที่โรง
พยาบาลนะเพื่อไปหาสาเหตุก็ไปถามชาวบ้านชาวบ้านเขา
บอกว่าตอนนั้นทุกคนก็นั่งคุยกันอยู่ที่บ้านจู่รถ
เก่งคันนี้ครับพุ่งเข้ามาชนอย่างแรงไม่ได้เบรกเลย
นะฮะทุกคนกระโดดหนีครับหลังจากนั้นรถเก่งก็พุ่งต่อไป
ครับนะแล้วก็ไปหยุดอยู่ตรงนี้ทุกคนก็รีบวิ่งไปหา
คนขับว่าเป็นอะไรหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้สุดท้ายก็เจอ
ว่าเขาเสียชีวิตคาที่ทันทีเลยครับนะฮะสาเหตุก็
เบื้องต้นคาดว่าน่าจะวูบแล้วก็อาจจะมีโรคประจำตัว
ด้วยแล้วเมื่อวานตอนที่เกิดเหตุเนี่ย
อากาศมันก็ร้อนจัดด้วยนะคงจะขับรถมา

ทำให้เสียหลักไปชนแล้วก็ทำให้เขาเสียชีวิตแบบนี้
ตรวจสอบเรื่องของสุขภาพของตัวเองด้วย
ช่วงนี้อากาศร้อนโรคระบาดก็เยอะนะครับ